เรื่องนี้ค่ะก็ตามกันต่อสำหรับคดีตำรวจขับรถชน

ซึ่งล่าสุดมีการแจ้งดำเนินคดีเพิ่มอีกสองข้อหาด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
วันนี้นางรัชนีสุภวัชริยากุล
และนายแพทย์อนิรุธสุภวัจริยากุลนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราไปสังเกตการณ์ก็พบว่า

วันนี้เป็นการเดินทางมาพร้อมกับทนายความ
ไปที่สนพญาไทยค่ะไปพบพนักงานสอบสวน
และให้ปากคำในฐานะพยานฝ่ายผู้เสียหายค่ะ
นายแพทย์อนิรุธคุณพ่อของหมอกระต่ายเนี่ยนะคะ
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูกสาวนะคะ
ก็เตรียมนำอัฐิของลูกสาวไปทำพิธีลอยอังคาร
ที่จังหวัดตราดวันที่เก้ากุมภาพันธ์ค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุค่ะสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกเนี่ย
ถึงแม้จะแสดงตัวและแสดงเจตนารมณ์ว่าไม่หลบหนีคดี
แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่อ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบการชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
หนีไปไหนมาขอเข้ามาแค่นั้นเองครับ
ไม่ได้ยังแสดงความรับผิดชอบ

ก็คงต้องทำเพื่อที่จะให้ทางรูปคดีเห็นว่า
เขาเหมือนยอมสำนึกรับผิด เพื่อที่จะบรรเทาโทษ
เนี่ยค่ะทางภูมิกับตำรวจตำรวจนครบาลพญาไทยบอกว่า
ช่วงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราที่ผ่านมา
ตำรวจตรีนรวิทย์เข้าพบพนักงานสอบสวน
รับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มอีกสองข้อหานะคะนั่นก็คือ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของบุคคลนะคะ
และขับรถจักรยานยนต์ในทางเดินรถในเขตกรุงเทพ
อัตราความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ซึ่งจากเดิมเนี่ยทางสิบตำรวจตรีนรวิทย

เพราะฉะนั้นอีกสองข้อหาจนถึงตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีรวมแล้ว

เบื้องต้นให้การรับสารภาพค่ะ
ทนายความในคดีนี้ยืนยันบอกว่าแบ่งการดำเนินคดีเป็นสองส่วน
ก็คือคดีอาญาก็ต้องลงโทษขั้นสูงสุดกับผู้กระทำผิด
ส่วนทางแพ่งครอบครัวเตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหาย
เพื่อไม่ให้การสูญเสียหมอกระต่ายนั้นต้องเป็นการสูญเปล่าค่ะ